นี่ฮะตำรวจสพดศาลนะครับที่ชายภูมิ แล้วก็กู้ภัยด้วยไปตรวจสอบนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับจุดที่เจอศพเป็นกระท่อมกลางนาบ้านโคกนกทา
ตะบนดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอิสรางกูลเจียมภูเขียวชื่อเล่นชื่อแอ้ อายุสี่สิบหกปีนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่บนพื้นดินใกล้กับ กระท่อมที่ผูกเปรย์นอนนะครับ
มีบาดแผลถูกจอบสับเข้าที่ใบหน้าอยู่สามแห่ง คือลึกถึงกระโหลกศีรษะ
ส่วนซ้ายมือคือคนก่อเหตุนะฮะเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เป็นพ่อของผู้ตายด้วย
ชื่อนายธนาอายุเจ็ดสิบสามปีนี่ครับพ่อลูกกันแท้เลยล่ะ
หลังจากก่อเหตุนายธนาหนีไปนู่นนะฮะ หนีไปแล้วก็มามอบตัวกับตำรวจอีกทีนึง
ก็คือติดต่อขอมอบตัวที่นู่นเลยสพชุมแพรที่จังหวัดขอนแก่น
แต่ท้องที่เกิดเหตุคือสพดศาลนะครับที่ชายภูมิ
หลังจากได้ตัวมานะครับตำรวจก็คุมตัวมาส่งให้กับเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดี
คือลุงทนายแกบอกว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำ
ติดคุกคดียาเสพติด พ้นโทษมาได้สามวันมาอยู่บ้าน
ไม่ทำงานทำการอะไรกลับไปยุ่งเกี่ยวไปเสพยาอีกแล้ว
นี่นะฮะทะเลาะกับพ่อตลอดเวลาเวลาไม่พอใจอะไรก็ขู่ทำร้ายพ่อ
ขู่จะฆ่าพ่อด้วย สุดท้ายแกบอกแกทนไม่ไหว
แกก็เลยเอาจอบเนี่ยฟันสับฟันลูกชายซะเลยนะฮะ
วันนี้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ที่โรงพักษ์สพดศาลนะครับที่ชายภูมิ ได้คุยกับลุงธนานะฮะ
ตอนที่นำตัวออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม ดูท่าทางก็อ่อนล้าเลยล่ะ
เจ็ดสิบสามแล้วนะฮะ สีหน้าก็เคร่งเครียดเลย ค่ะ
ลุงธนาแกบอกว่าแกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
เพราะว่าแอ้เนี่ยเป็นลูกชายที่เลี้ยงมากับมือเลย นะฮะ ค่ะ
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ แกบอกแกกำลังก่อเตาฟืนอยู่
เพื่อจะเผาถ่านไปขายอยู่แถวกระท่อมที่เกิดเหตุนั่นแหละ
อยู่ลูกชายเดินถือมีดมาหาเรื่องขู่จะฆ่า
บอกวันนี้จะฆ่าพ่อให้ได้ ก็เลยต้องยกมือไหว้ขอชีวิตกับลูกนะฮะ
แล้วลูกก็ไปนอนเปรย์ที่ผูกเอาไว้
ทีนี้แกบอกแกก็กลัวว่าลูกเนี่ยจะก่อเหตุขึ้นจริง
อาศัยจังหวะที่ลูกนอนที่เปรย์กำลังเผลอ ไปเอาจอบนะฮะ
ปกติเอาไว้เขียดินกลบเตาถ่านอ้อมไปด้านหลังลูก
ที่นอนอยู่บนเปรย์ที่ผูกไว้กับเสา แล้วก็ฟันฉับเข้าที่ศีรษะไปทีนึง
พอลูกตกเปรย์ก็ตามเข้าไปเอาจอบเนี่ยฟันฉับเข้าไปที่หน้าอีกสองที
จนลูกชายแน่นิ่งไป แล้วก็โทรศัพท์ไปบอกลูกเขย
บอกพ่อฆ่ามันแล้วนะอืม

เนี่ยผมทำลงไปผมเสียใจด้วยแต่มันความจำเป็นครับ
ตาคิดว่าถ้าตาไม่ทำเนี่ยเขาฆ่าตาถ้าผมไม่ทำเขาก็
ฆ่าผม ครับ ค่ะ วันนั้นเขา

ท่านผู้ชมครับ ย้อนไปที่เถียงนานะฮะของบ้านหลังเกิดเหตุ
จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์เผาถ่านขาย
มีญาติญาติก็เอาดินมากลบเอาไว้คราบเลือดของในแอ้นะฮะ
สพคศก็มาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ตามคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ
บอกมีมีดขอที่ลูกชายเนี่ยเอามาขู่ถือมาขู่บอกจะฆ่าพ่อ
นะครับ ก็มาเก็บไปเป็นหลักฐานก่อน

ลูกสาวของนายธนาบอกว่า

เพิ่งพ้นโทษจากคุกมาได้สามวัน
ออกจากคุกมาก็มาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่

แล้วก็กลับไปเสพยาอีก
มีลักษณะท่าทางเหมือนคลุมคลั่ง
จะทำร้ายพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา
พ่อกับแม่ก็พยายามหลีกเลี่ยง
พยายามหลีกเลี่ยงโดยการหนีกลับไปอยู่บ้านที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งมันก็อยู่ห่างจากบ้าน
ซึ่งอยู่ในท้องที่ของสพดศาลชายภูมิเนี่ยยี่สิบกิโลเมตร
ลูกชายก็คือนายแอ้ยังตามไปอีก
เพราะพอไม่มีพ่อกับแม่

ผลไม้อะไรที่ปลูกเอาไว้ทุเรียนก็ปลูก

ของในสวนขโมยไปหมดเอาไปขาย
เอาเงินไปซื้อยาบ้าซื้อกัญชามาเสพ

เอามาเก็บเอามาตุนเอาไว้อีก คือแกหากินแบบกระท่อนกระแท่นอะ พอหาได้ปุ๊บแกก็เล่นยาเล่นยาสินะ มักใส่อำนาจคมพ่อคมแม่สินะ อยากให้พ่อแม่นี่เสียฟังในคำบอกเจ้าของจ้ะมันก็มีตีหลายเที่ยวแล้วมันก็ตีพ่อจนว่าได้เข้าโรงพยาบาล
ความอดทนแล้วหมด สิ้นสุดความอดทนกับคนคนนี้
คือมันเป็นความเก็บสะสมมาหลายสิบปีเนอะค่ะ
เป็นสิบปียี่สิบปีเนอะกับคนคนเนี่ย

ที่ร้านค้าในอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่นายธนาก่อเหตุใช้จอบฟันศีรษะลูกชาย
จนเสียชีวิตแล้ว นี่ฮะเขาขับรถกระบะสีขาวตอนเดียวจากบ้าน ที่อำเภอคอนสารชัยภูมิเนี่ย
มาที่บ้านเช่าของลูกสาวที่อำเภอชุมแพรขอนแก่น นี่กล้องวงจรปิดร้านค้านะครับ
อยู่ก่อนถึงบ้านเช่าลูกสาวนะฮะ อีกสักร้อยเมตรจะถึงบ้านลูกสาว
ถ้าห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุก็ยี่สิบกิโลเมตร สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
พอไปถึงบ้านลูกสาวลูกสาวกับลูกเขยก็เจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วเขาก็ยอมไปมอบตัวนะฮะ
เพราะที่แรกเนี่ยเขาโทรบอกลูกเขยก่อนแล้วบอกว่าพ่อฆ่ามันแล้ว
ลูกเขยของนายธนาบอกว่านอกจากพ่อตาแม่ยายตัวเขาเองก็เป็นหนึ่งในสามคน
ที่ถูกผู้ตายเนี่ยขู่ฆ่าหมายหัวตลอด เพราะในแอ้เชื่อว่าการที่ถูกจับคดียาเสพติด
ต้องติดคุกเมื่อช่วงเมษายนที่ผ่านมาเป็นเพราะ ตัวเขากับพ่อนะฮะ
ไปแจ้งจับ ทำให้เกิดความแค้น ก่อนหน้านี้ตัวเขาก็เคยมีปัญหากับนายแอ้หลายครั้ง
เพราะในแอ้เนี่ย ก่อนจะติดคุกครั้งล่าสุดเนี่ย
ตัวเขาก็ไปซื้อเป็ดซื้อไก่มาเลี้ยงเกือบหนึ่งร้อยตัวแต่ในแอ้แอบขโมยเอาไปขาย
เอาเงินมาซื้อยาบ้ามาเสพ พ้นโทษได้สองวันก็จุดไฟเผาต้นลิ้นจี่
ที่เขาปลูกเอาไว้อีกใช้มีดฟันต้นง้อไปอีกสิบกว่าต้น
เพื่อนบ้านบอกว่าปกติบ้านหลังนี้นายธนาจะอยู่กับเมียสองคนนะครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ในแอ้ลูกชายมาอยู่ด้วย ทางนายธนาที่เป็นพ่อเขาจะพา
ภรรยาเขาเนี่ยที่เป็นแม่ของนายของนายแอ้เนี่ยกลับไปบ้านที่ขอนแก่นที่ชุมแพรทันที
เพราะในแอ้ชอบหาเรื่องพ่อกับแม่วันเกิดเหตุช่วงห้าโมงเย็น
เดินไปหานายธนาที่หลังบ้าน นายธนายังระบายพฤติกรรมให้ฟังอยู่เลย
นี่ฮะ บอกไม่ไหวแล้วนี่ไม่เอาแล้วเนี่ยฮะ สุดท้ายไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆ
ถ้าถ้าถ้าผู้นี้มาถ้าผู้นี้อยู่เราสิบ่อยากอยู่นี่เด้ตายาย หนีบ้านไปบ้านชุมแพ แม่น อืม ไปเลยบ้านเลย ชุมแพเลยอืม ถ้าผู้นี้อยู่ผู้น้องเคยเนี่ยก็บ่อยากมาใกล้เรา อันตรพานเขา อืม
ร่างของนายแอ้นะครับตอนนี้ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโพกล่องอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ญาติญาติบอกว่าตัวนายแอ้นี่เขาก็เคยแต่งงานมาสามครั้งมีลูกอยู่สองคน
ติดยาบ้าตั้งแต่อายุสิบแปด ถูกจับติดคุกมาหลายรอบ ทำให้ไม่มีใครสามารถทนอยู่ด้วยได้
ที่ผ่านมาครอบครัวก็พาไปบำบัดรักษา ไปมากี่รอบ สรุปแล้วกลับมาก็เหมือนเดิมทุกทีกลับไปติดยาเสพติดอีก
แถมในแอ้เนี่ยยังชอบหลอน คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพ มีองค์นะฮะ ชอบร่ายรำชอบพูดคนเดียว
บอกว่าคุยกับพระอินทร์ได้ อ่านี่คือในแอ้นะฮะ อืม
ล่าสุดนะก่อนที่จะมีเหตุถูกพ่อจอบสับจนเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกเขาคุยกับพระอินทร์ได้ หลังจากนายแอ้ถูกจับล่าสุด ค่ะ
เพราะไปอารวาสทำร้ายชาวบ้านในแอ้ก็อาฆาตจะฆ่าพ่อให้ได้
เพราะคิดว่าพ่อเป็นคนเรียกตำรวจมาจับ
ทางภูมิกับการสพคศชายภูมินะครับบอกว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับ
แต่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าลูกชายขู่จะฆ่าก่อน
เบื้องต้นตอนนี้แจ้งข้อหาไว้ก่อนนะฮะ ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งป้องกันไม่ป้องกันตัวอย่างไรก็ถือว่าเป็นการสู้คดีตามขั้นตอนต่อไป
พรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมิครับ